เมื่อยขนาดนี้แต่ว่าเดินขึ้นมาถึงภูสะดอกบัว
เห็นดอกบัวบานสะพรั่งที่มันบานตลอดทั้งปีกับตาแบบนี้
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะเช้าแบบนี้ชมดอกไม้เนี่ยมันก็สดชื่นใจดีใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าใครจะไปเที่ยวภูสะดอกบัวหรือพวกภูเขา

เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ตรวจสอบสภาพอากาศจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยดีกว่า

เราจะได้ป้องกันภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
มาดูกันนะคะประเทศไทยนะคะตอนนี้ก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมโดยทั่วไปค่ะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะวันนี้และพรุ่งนี้เนี่ย
พื้นที่ที่จะมีผลกระทบจากฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ก็คือบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เนื่องมาจากร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
จะเห็นกลุ่มฝนนะคะที่เป็นพื้นที่สีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียว
ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไปทั้งหมดเลยค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะพื้นที่ภาคใต้รวมถึงแถบตะวันตกของประเทศ
ก็จะเจอฝนฟ้าขนองด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคใต้คลื่นบริเวณอันดามันนี้จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลย
ส่วนภาพรวมของประเทศไทยวันนี้นะคะตกโดยประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
แถบตอนบนของประเทศแม่ห้องศรเชียงรายรวมไปถึงพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์ก็เจอฝนกันด้วย
ส่วนภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กระจายกันไปตั้งแต่ภาคอีสานตอนบนตอนกลางจนมาถึงตอนล่างนะคะ
ส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ถือว่าเป็นบริเวณตอนกลางที่มีฝนน้อยหน่อย
แต่ก็มีฝนประปรายพาดผ่านไปตลอดเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันด้วย
ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ต้องระวังเป็นพิเศษแถบระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ชลบุรีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเชียวนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยวันนี้ตกประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเฝ้าระวังกันนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันวันนี้นะคะฝนเนี่ยตกหนักเป็นพิเศษเลยมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่แถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะก็ต้องพกร่มเอาไว้แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีด้วย
เฉพาะใครที่จะไปท่องเที่ยวธรรมชาติภูเขาน้ำตกแบบนี้นะคะต้องระวังอาจจะงดเว้นช่วงนี้ไปก่อนให้ธรรมชาติเขาฟื้นฟูแล้วค่อยไปเที่ยวกันใหม่
ไหนดิฉันมาถึงภูสะดอกบัวแล้วขอไปถ่ายรูปขอไปชมดอกบัวใกล้ๆกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมแหมธรรมชาติแบบนี้มันดีดีต่อใจจริงๆคุณผู้ชมไปดูคุณผู้ชมเห็นพญานาคเหมือนดิฉันไหมไปดูก่อนนะคะสวัสดีค่ะ